ส่วนวันนี้เรายังคงมีความคืบหน้าอัปเดตคนบันเทิงติดโควิด สิบเก้า รายวัน
วันนี้มีเพิ่มอีกสี่คนนะคะครับท่านแรกเลยคนแรกนะคะ
นักร้องสาวว่านวันวานพี่สาวโบกี้ไลออนนะคะ
ผลตรวจรอบสองเนี่ยเป็นบวกหลังจากที่เธอสุ่มเสี่ยงไปเจอผู้ติดโควิด สิบเก้า เมื่อสิบวันก่อน
ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันมีไทม์ไลน์ทำงานตามสถานบันเทิงที่ต่างค่ะ
คนที่สามค่ะคือนักแสดงวัยรุ่นนนกรพัฒน์นะคะ
ซึ่งในไทม์ไลน์ของนนนในวันที่แปดถึงเก้าเมษายนนะคะ
ก็ได้เดินทางไปทำงานที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง
คาดว่าน่าจะติดมาจากผู้ที่เป็นโควิด สิบเก้า ในวันที่ แปด เมษายนนั่นแหละค่ะ
ล่าสุดมีเจสัญญังอีกคนนะคะเมื่อวานนี้เนี่ย
เจสัญญังโพสต์คลิปขณะขับรถไปตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยการสวอปนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมเลยว่า
ผลตรวจออกมาเป็นบวกติดโควิดสิบเก้าค่ะ
แต่โชคดีที่แฟนสาวคุณอีฟไม่ติดนะคะ
ตอนนี้เจสัญญังเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่า
เมษายนไปถ่ายโฆษณาที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง

ตรวจครั้งแรกก็พบว่าเขาก็ติดโควิดด้วยอีกเหมือนกันค่ะ
คือถ้ารวมศิลปินดาราที่ติดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ หก เมษามาถึง สิบหก เมษาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ใช่ค่ะก็คือจำนวนเท่าตัวเลยนะคะเนี่ย

ใช่ค่ะน้องเชอรีนค่ะครับ
เชอรีนัจจารีหรเวชกุลน้องสาวแท้ๆของคุณนิชคุณนะคะ ครับ
น้องออกมาชี้แจงว่าน้องก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ครั้งนี้เป็นการตรวจรอบที่สองนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนของน้องเชอรีนเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
วันที่เก้าเมษายนเธอก็ไปตรวจพร้อมกับแฟนนี่แหละ
แต่ว่าของเธอตรวจออกมาแล้วเนี่ยผลเป็นลบ
ทีนี้มาตรวจครั้งที่สองเมื่อวาน

บอกว่ากำลังติดต่อหาโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอยู่นะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้เมื่อกี้คุณบอกยี่สิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามสิบคนแล้วค่ะในระยะเวลาสิบวัน
คนแล้วนะฮะนี่ฮะเพิ่มน้องเชอรีนไปอีกคนนึง
ใช่ค่ะ ทีนี้ดาราที่รักษาตัวอยู่นะครับ
จากโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลายคนก็ออกมาโพสต์หรือว่าเปิดเผยคลิป
เกี่ยวกับการรักษาอาการต่างนะครับ
ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างคุณเออัญชาลี
พี่สาวของคุณโยยศวดี ล่าสุดได้โพสต์ภาพนะครับ
เล่าเรื่องราวหลังเข้ารักษาโควิดสิบเก้านะครับ
เธอบอกว่าเธอทรมานแบบไม่เคยเป็นมาก่อน
ทรมานจนถึงกับร้องไห้ต่อหน้าลูกสาวคือน้องเอวี่
ที่ก็ต้องเป็นคนดูแลคุณแม่แทนนะฮะ
ภาพที่คุณเอโพสต์เนี่ยนี่คือภาพของมือของเธอนะครับ
ที่มีสายน้ำเกลืออยู่นะครับบอกขอบันทึกเอาไว้ชีวิตกับโควิดสิบเก้า

มีอาการหนาวสั่นไม่มีแรง จนต้องทำการเจาะเลือดเพื่อไปตรวจ
แล้วก็ให้ยาทุกเข็มที่จิ้มลงไปเนี่ยเอเจ็บปวดทรมานแบบไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะ อืม
บอกว่าลูกสาวน้องเอวี่ต้องเป็นคนคอยเช็ดตัววัดไข้ทำทุกอย่างให้แม่
ร้องไห้ต่อหน้าลูกเลยค่ะครับ
ส่วนดาราสาวอีฟพุทธิดานะครับแล้วก็สามีคือคุณต้นที่ก็ติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่นะครับ
ลูกสาวของอาต้อยเศรษฐานะฮะ เมื่อ สิบสาม เมษายนเนี่ยแล้วก็เข้ารักษาตัวที่ฮอสพิเทลนะครับ
ทั้งคู่ต้องแยกตัวออกจากน้องมีบุญลูกชายสุดที่รัก
เมื่อคืนคุณอีฟนะครับโพสต์ไอจีนะครับบอกว่านอนไม่หลับกันมาหลายคืนนะครับ
คืนนี้แม่กับป๊าป๊าคงจะหลับฝันดีขึ้นหน่อยขอบคุณป้าแจนที่ส่งชุดที่ลูกใส่นอนมาให้นะฮะ
เป็นชุดที่ไม่ได้ซักนะคือคนคิดถึงลูก
ค่ะอย่างน้อยให้ได้กลิ่นลูกก็ยังดี แค่ได้กลิ่นก็พอแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วแบบไม่ได้ซัก
ได้กลิ่นลูกชื่นใจหน่อยแบ่งกันแม่เนี่ยได้เสื้อดมจักรแร้ที่คุณอีฟบอก
ส่วนพ่อเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยเอากางเกงไปดมก้นกันแล้วกัน แม่จะพยายามนอนเยอะ
จะได้หายเร็วนะครับคิดถึงลูกที่สุดแล้วคุณอีฟเนี่ยเมื่อเช้าเผยอาการนะครับ
บอกว่าตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนนะฮะเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายคนนะครับ
สังเกตอาการคร่าวนะครับคุณอีฟชี้แจงก็คืออาการเริ่มจากน้อยไปหามาก
ไอแล้วก็มีเสมหะมีไข้บ้างแต่ยังไม่เยอะบางวันมีถ่ายท้องด้วย
จนกระทั่งล่าสุดเย็นเมื่อวานนี้ผื่นขึ้นเยอะมากแล้วก็อธิบายถึงยาที่ใช้ในการรักษาด้วย
คือโควิดครั้งนี้เนี่ยสายพันธุ์ที่มันเข้ามาแล้วระบาดระลอกนี้เนี่ยมันมีเรื่องของผื่นเข้ามาด้วย

หลังจากที่ติดโควิดสิบเก้าในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยเข้ารับการรักษามา หก วันแล้ว
โดมก็โพสต์เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยไข้ขึ้นสูงมากจนน่าตกใจ
ก็ต้องพยายามรักษาตามอาการไปตอนนี้ไข้ลดลงแล้วเป็นปกติแล้ว
ขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็กำลังใจจากทุกคนที่คอยถามถ่ายกันเข้ามาด้วยนะคะ
ส่วนนักร้องดังสแตมอภิวัฒน์ค่ะคนนี้คือคนแรกเลยนะที่ออกมาชี้แจงว่าเขาติดโควิด สิบเก้า
คุณสแตมเนี่ยไม่ได้โพสต์อัปเดตอาการอะไรเลยซึ่งทีมข่าวเราก็โทรไปถามผู้จัดการส่วนตัว
ก็บอกว่าอาการของคุณสแตมเนี่ยทรงอยู่นะคะหมอให้อยู่โรงพยาบาลอีกสิบวัน
คาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้คือ ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะ
มาดูนครชวนชื่นหน่อยนะครับวันนี้วันที่สี่ นี่ฮะนี่คือลูกสาวกับลูกเขยของนคร นะครับ
นครเนี่ยรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับมีคุณหมอที่ดูแลโรคประจำตัวนครอยู่แล้วคอยดูแลอาการ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่นครได้เฟสไทม์ คือก่อนหน้านี้เห็นไหมนคร
นครเขาไม่เคยเล่นพวกไลน์โซเชียล
ใช่มีแต่โทรศัพท์มือถือ

เดี๋ยวฟังหน่อยนครคุยกับลูกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
หลับ ไม่เป็นไรพอหลับไปเถอะเฮ้ยนึกว่านึกว่าหลับ เฮ้ยเป็นยังไง นะ อ่า พ่อ โอเคเปล่า โอเค เหรอแล้วหลับบ้างเปล่า

ยังยังมีแต่ไอ้บอล ไอ้บอลไอ้บอลจะมาอยู่ด้วย เออนะบอล โอ้ไม่เอานะ แต่

ครอบครัวนครเองก็ต้อง รอการตรวจผลนะครับ
คือผลออกมาตรวจแล้วเป็นลบ แต่ว่าจะกักตัวหักครบสิบสี่วัน